ในช่วงของครอบครัวบัวหลวงวันนี้คุณสินทนันบุญยอด
มาพร้อมกับคุณธนรัฐอิสระกุลครับเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัย
บมจหลักทรัพย์บัวหลวงเช่นกันนะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์ทางด้านของสภาวะทางเศรษฐกิจรวมทั้งการลงทุนนะครับ
หุ้นไทยนี่ก็วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆ นะครับครับ
ซึ่งในช่วงระหว่างวันเนี่ยอยู่ในกรอบแคบๆจนตลอดเลยนะ ดูเหมือนจะปรับตัวลงด้วย
แต่ตอนท้ายปิดตลาดนี่กลับมาให้ตลาดบวกจนได้ นะครับครับ อืม

สุทธิเมื่อวานนะครับเป็นนักลงทุนสถาบันนะครับขายไป

เรานะ เทียบกับ ยู เอส ไทยบาทนะครับ สามสิบสามจุดหนึ่งสอง นะพี่ แข็งค่า เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับพี่พี่พี่เอก อืม ครับ โอ้ยังเป็นการ แข็งค่าอยู่นะ

ปัจจุบันดัชนีเนี่ยทะลุระดับ หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นมาแล้ว นะครับ ครับ

ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ

ถือว่าออกมาค่อนข้างดีทีเดียว นะครับ นะครับ ค่อน ข้างดี
ก็เป็นปัจจัยหนุนที่ทำให้ในเรื่องของกระแสเงินลงทุนเนี่ย
มันมีการไหลเข้ามาในช่วงนี้ครับ
แต่ทั่วโลกนะครับซึ่งปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นทั่วโลกเลยนะครับ
ก็หนีไม่พ้นทางเกาหลีเหนือนะครับ
แต่เมื่อคืนนี้ดัชนีดาวโจนนี่ถือว่าอยู่ในกรอบแคบๆเหมือนกันนะ
ปิดบวกไปได้นิดเดียวนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ขณะที่ทางอังกฤษนะครับก็อยู่ในกรอบแคบๆเหมือนกันลบไปนิดเดียวนะครับ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็ทาง ญี่ปุ่นเช้านี้เปิดมานะครับก็อยู่ในแดนลบนิดๆเหมือนกัน ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับครับ
ก็น่าเป็นปัจจัยหลักเหมือนกันของทางสงครามใช่ไหมพี่

ราคาทองคำปัจจุบันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างร้อนแรงนะครับ
ราคาทองคำในตลาดโลกปัจจุบันอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กว่าเหรียญต่อออนซ์นะครับ
ซึ่งถ้าแปลงมาเป็นเงินบาทก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะฮะ
ถือว่าจับตาในเรื่องของทางเกาหลีเหนือเลยนะฮะ

ก็ทำให้ในแง่ของสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นตัวทองคำ

นะครับวันนี้ตลาดหุ้นก็ขึ้นทองคำก็ขึ้น
พี่เอกเลือกลงทุนในกลุ่มไหนดีจะเอาหุ้นหรือเอาทองคำดี
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถือว่ารอบนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับเรากลับมามองในเรื่องของพวกตลาดทุน
รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่เรียนไปว่ามีการฟื้นตัว
เนี่ยนะครับนักลงทุนพยายามจะหาจับตาในเรื่องของตัวสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง
เพื่อที่ทำให้ได้เรื่องของผลตอบแทนที่มากขึ้น มากขึ้น
ตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าจาก หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นขาขึ้น
พี่เอกมองภาพยังไงเป็นขาขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังพี่ตอนนี้
รอบนี้ต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่าเราอึดอัดมานานนะครับ
ตั้งแต่ช่วงแต่ต้นปีจนถึงเดือน แปด หรือเดือนสิงหาคมเนี่ย
ตลาดหุ้นไม่ไปไหนเลยนะครับ นิ่งเลยนะครับ แล้วก็เราพยายามมองว่านิ่งๆเลยอืม
ตลาดเนี่ยจะไปในทางไหนนะครับปรากฏว่าในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา
ตลาดหุ้นมันมีการเรียกว่าทะลุระดับ หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปเนี่ยซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมากเลย
เพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักลงทุนต้องเข้ามาจับตาดูแล้วนะครับ
เพราะว่าในกลุ่มนี้ตลาดหุ้นเริ่มเกรงกำไรกันได้แล้ว

วันนี้พี่เอกเอาสไลด์อะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ ได้นะครับ
วันนี้ผมก็มีสไลด์แล้วก็ทำกับน้องสินธนันท์นะ

เริ่มต้นในส่วนของตัวกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
ซึ่งเป็นกลุ่มที่น่าจับตามากเลยนะครับ ว่า เราจะ อืม อ๋อ
คือบ้านคอนโดที่เราอาศัยอยู่นี่แหละ

เรามีจะวางกลยุทธ์การลงทุนยังไงนะครับกับหุ้นกลุ่มนี้ครับ

เริ่มที่สไลด์แรกนะครับจะเป็นในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมแล้วกันนะครับ

กลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับ
มันคือการวัดความถูกความแพง ของหุ้น ใช่
หรือว่าของกลุ่มก็ได้นะครับอันนี้กลุ่มโดยส่วนใหญ่เนี่ย
ถ้าเกิด พี อี ตลาดน่าอยู่ประมาณ สิบห้า เท่าได้ไหมพี่

ถือว่ากลุ่มนี้ถูกทีเดียว ใช่นะฮะ อืม นะครับ
คราวนี้มาดูชาร์ตแล้วนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
นะครับราคาหุ้นกลุ่มทางด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับในแง่ดัชนีเป็นยังไงบ้างนะครับ
ถือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ร้อนแรงไม่แพ้ตลาดนะฮะ
วิ่งตามตลาดเลย ใช่นะครับมีการทะลุเทรนขึ้นมา
ก็ปรากฏว่าภาพโดยรวมคิดว่าอุตสาหกรรมนี้น่าสนใจละ
หรือเริ่มกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นรอบใหม่แล้วครับ
ขึ้นรอบใหม่แล้ว นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ใช่
กลุ่มที่อยู่อาศัยเนี่ยรู้สึกว่าจะซบเซามาเกือบ สอง ปีนะ นะครับอืมครับ
แล้วก็ในกลุ่มของคนที่อยากซื้อบ้านเนี่ย
เขาเรียกว่าคนมาขอยื่นกู้เนี่ย ก็โดนปฏิเสธค่อนข้างเยอะ ฮะ ใช่ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเศรษฐกิจภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยดีมากนัก

นี้ถ้าเกิดเริ่มปรับตัวขึ้นได้นะครับสภาพเศรษฐกิจ
ก็น่าจะมีแรงซื้อเข้ามาในกลุ่มของที่อยู่อาศัย

กลยุทธ์การลงทุนในกลุ่มอสังหาครับพี่

ช่วงแรกก็คือในช่วงไตรมาสสามของปีนี้นะครับ
ก็คือในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมเนี่ยนะครับ
เราจะหากลุ่มที่หุ้นที่เป็นลักษณะผลประกอบการ

แล้วก็เป็นหุ้นที่เป็นลักษณะการจองยอดจองซื้อ

โอ้โหเรามีการไปวัดใช่ไหม ว่ายอดจองซื้อเปิดโครงการ ใช่
ปุ๊บจองซื้อมากน้อยขนาดไหน นะครับ ตัวแรกคือ นะฮะ

หุ้นที่ผลประกอบการโตได้ตามที่เราคาด
ราคาเป้าหมายในเชิงพื้นฐานอยู่ที่ระดับ สิบ บาท แปดสิบ ครับ
สิบบาทแปดสิบ โอ้แล้วก็ศุภาลัยใช่ไหมพี่ ตัวถัดไป ใช่ครับ สุริอ่า
ศุภาลัยก็เป็นผู้นำในเรื่องของตัวยอดขายที่เติบโต
ราคาเป้าหมายอยู่ที่ระดับ ยี่สิบเก้า บาทครับ
ครับผมก็อันนี้ในช่วงของเดือนกันยาถึงตุลา นะครับก็แค่โอ้ไม่กี่เดือนแล้วสิ ใช่ครับ
จบแล้วใช่ไหมสองสามเดือนนี้นะครับอันนี้เอามาดูช่วงปลายปีเลย
ระยะยาว ปลายปีใช่ครับนะฮะช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวาคมนะครับ
เราก็จะมาดูหุ้นที่เป็นลักษณะผลประกอบการดีนะครับหรือว่าแนวโน้มกำไร
ถือว่าปีหน้าหรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยก็จะโตต่อเนื่อง
นะครับเราก็เลือกหุ้นมาได้ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน

นะครับ เพราะฉะนั้นอนันดานี่โอ้โหอยู่ตามรถไฟฟ้าตาม นะครับ

หรือให้กำไรส่งผลกำไรออกมาให้เราดูได้เนี่ยก็อาจจะเสี่ยงกับกลุ่มนี้เหมือนกัน ใช่

ก็อันนี้โดยรวมๆใช่ไหมพี่

เลือกมาสี่ตัววันนั้นไปจับจองกันดูนะครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยู่ในกลุ่มของที่อยู่อาศัยเหล่านี้ด้วยนะ

มองหาจังหวะอยู่นะคุณอาจจะอาศัยอยู่กับเขานะครับ
ในหมู่บ้านเหล่านี้ ในคอนโดเหล่านี้นะครับครับ

ตลาดหุ้นก็ถือว่ายังพอลุ้นได้นะสำหรับการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ
แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับจับตาเรื่องของกระแสเงินลงทุนให้ดีนะครับ

เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราจะคงเป้าหมายไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ กว่าๆใช่ไหม

ตอนนี้ใกล้มากแล้วพี่เอกยังคงไว้หรือเปล่า

มีการทะลุด้วย นะครับเพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ย ใช่
นะครับอันนี้มองไปถึงปีหน้าแล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์ นะครับ ถูกต้อง

ปรับได้ด้วยใช่ไหมครับ ครบถ้วนไหมครับพี่เอก ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟ ใช่ครับ ครบถ้วนครับ

ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับสำหรับข้อมูลยามเช้าแบบนี้ครับ